นครสวรรค์มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
วันนี้ก็เป็นการแสดงความไว้อาลัยของหลายคนทีเดียวนะคะ

ร้อยตำรวจเอกชัยปติญญาแสงปาน
หรือผู้กองเอกรองสารวัสสืบสวนสพนปริง
ที่ขับรถไล่ตามคนร้าย
ที่ไปที่คลั่งยาแล้วก็เอาปืนไปยิงเจ้าของร้านชำเสียชีวิต

ตอนนั้นก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีแล้วมาเจอกัน

แล้วก็เกิดการประทะกันจนท่านพลาดท่า

ล่าสุดเนี่ยครอบครัวของผู้กองเอกก็โศกเศร้าเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะพ่อนะคะคือคุณชำนาญ

ลูกชายเป็นคนที่รักในอาชีพการเป็นตำรวจมากจริงจัง

แล้วก็ย้ายมาเป็นพนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์
หลังจากนั้นย้ายเป็นรองสารวัตรสืบสวนสพนปริง
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยพ่อบอกว่า
ขอให้ได้รับกรรมไปตามที่เขาก่อขึ้นแล้วก็ไม่ขอให้อภัยค่ะ
หลังจากนำร่างผู้กองเอกไปผ่าชนะสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วงบ่ายก็มีการเคลื่อนร่างโดยมีกองเกียรติยศเคลื่อนศพเดินทาง
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนครสวรรค์พระอารามหลวง
และจะมีพิธีน้ำหลวงอาบศพต่อไปนะคะ
โดยจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม
วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเวลา สิบหก นาฬิกามีพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ
ส่วนการให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้กองเอก
เช่นเงินชาปนกิจสงเคราะห์ตำรวจเงินบำเน็ตตกทอด
เงินกองทุนสวัสดิการรวมทั้ง เงินกว่าหนึ่งล้าน
รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ
ส่วนการปูนบำเน็ตนั้นกำลังอยู่ระหว่าง
รอการพิจารณาจากผู้บังคับบัญชาอีกครั้งค่ะ
ร้อยตำรวจเอกชัยปติญญา
เกิดเมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันห้า
เข้าเรียนในสิบที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคแปด
และเริ่มราชการตำรวจเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อย
ดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสพนปริง
อายุรับราชการรับราชการมาแล้ว สิบหก ปี
แต่งงานกับนางสาววรรณรักษ์นะคะเป็นข้าราชการสำนักงานอายการ
แล้วก็มีลูกสาวอีกหนึ่งคน
ก็ถือว่าเป็นนายตำรวจที่เสียสละ
แล้วก็เป็นนายตำรวจน้ำดีท่านหนึ่งเลยนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านด้วยค่ะ